สวัสดีครับกีฬาในช่วงบ่ายวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาติดตามเรื่องของข่าวสารในแวดวงฟุตบอลกันนะครับ
กับการปิดฉากไทยลีกอย่างเป็นทางการในซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเพิ่งจะจบไปเมื่อวานเนี่ยแหละครับ
ก็ปรากฏว่าแข่งขันกันลุ้นในอันดับที่สี่ของตารางแล้วก็การลุ้นหนีตกชั้นนะครับ
ส่วนแชมป์เนี่ยรู้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วบุรีรัมย์ก็เล่นนัดส่งท้ายถึงแม้ว่าจะแพ้แต่พวกเขาก็ได้ฉลองแชมป์กัน
บรรยากาศนะครับเมื่อวานสำหรับการฉลองแชมป์ของทางปราสาทสายฟ้า ก็กลับมาได้แชมป์อีกครั้งหนึ่งนะครับ กับจังหวะนี้ให้ดี
การคว้าแชมป์ในครั้งนี้บุรีรัมย์ก็เล่นไป สามสิบ นัดชนะ สิบเก้า เสมอ ห้า แพ้ หก ยิงได้ สี่สิบแปด ประตูเสีย สิบเก้า นะครับ
แล้วก็มีหกสิบสองคะแนนแล้วก็ยังเป็นการคว้าแชมป์สมัยที่เจ็ดของทีมด้วย
เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกนะครับยังมีความหมายสำหรับทีมอันดับสามแล้วก็สี่ณขนาดนี้นะครับ
ส่วนตกชั้นสามทีมสุพรรณบุรีครับอันดับสิบสี่ สิบห้าเป็นสมุทรปราการ
แล้วก็เสียน้อยสุดเป็นบุรีรำนะครับสิบเก้าประตู
หัวหอกชาวบราซิลของหนองบัวพิชยะที่จ่อใกล้จะเป็นสมาชิกใหม่ของทางการท่าเรือเต็มแก่แล้วนะครับ
ผลงานเนี่ยสิบเก้าประตูก็นับเป็นดาวซันโวที่เป็นแข้งต่างชาติรายที่เก้าติดต่อกัน
และอันดับห้าสุประชัยใจเด็ดสิบสี่ประตูคืออาร์มเองเนี่ยถ้าเกิดไม่เจ็บนะครับ
แล้วก็ต้องปิดเทอมไปก่อนหน้านี้แล้วมีโอกาสจะลุ้นดาวซันโวได้เหมือนกันนะครับ
คุณเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ก็เปิดใจหลังจากจบเกมนะครับว่า
ตั้งใจว่าจะรับถ้วยในแมทสุดท้ายที่เล่นในบ้านแต่อะไรก็ตาม
ก็จะต้องเอากลับบุรีรัมย์ให้ได้ทุกรายการครับ ได้มายากนะครับ กว่าเรา จะมีโอกาสมารับถ้วย
หมายของปีนี้ ฤดูกาลยังไม่จบสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเป้าหมายเราคือทริปเปิลแชมป์นะครับยังเหลือถ้วย
นะครับสิบแปดพฤษภาคมแล้วก็ลีกคัพในรอบแปดทีม
สุดท้ายต้องเล่นกับทางราชบุรีก่อนในวันที่แปด
ฤษภาคมในช่วงสุดสัปดาห์นี้แหละครับ